อย่างที่บอกไปต้องจับตามองการประชุมสอบคอชุดใหญ่นะฮะ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุม
แบบ video conference ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งแล้วนะครับ
แล้วก็เขาคาดการณ์ว่าการประชุมสอบคอชุดใหญ่จะเสร็จประมาณเที่ยงครึ่ง
แต่ทีนี้มันถูกแง้มออกมาแล้วนะคุณนะ
มีรายงานข่าวออกมาจากที่ประชุมสบคเปิดเผยเบื้องต้นว่าที่ประชุม
มีมติโดยเฉพาะเรื่องของการปรับระดับพื้นที่สี

คุณผู้ชมต้องแจ้งคุณผู้ชมแบบนี้ก่อน
ก่อนหน้านี้บ้านเรามีพื้นที่สีที่ถูกแยกปรับระดับไว้สามสี

คือสีเหลืองสีเหลืองคือพื้นที่เฝ้าระวังสูงสามสิบจังหวัด
ส้มคือพื้นที่ควบคุม สามสิบเก้า จังหวัด
และสีฟ้าคือพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวแปดจังหวัด
แต่ตอนนี้พอยกระดับมาตรการในการเฝ้าระวัง
บ้านเราปรับจากสามสีเหลือแค่สองสี
ถูกต้องค่ะสีที่หายไปเลยคือสีเหลือง

ส่วนสีส้มพื้นที่ควบคุมเนี่ยตอนนี้มีหกสิบเก้าจังหวัดเลยค่ะครับ
แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะฝั่งขวามือ
สีฟ้าอันนั้นพื้นที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
นำร่องท่องเที่ยวยังแปดจังหวัดเหมือนเดิม ใช่ค่ะ
แต่จากสีเหลืองกลายเป็นสีส้ม
นั่นคือการยกระดับในการควบคุมพื้นที่เพิ่มมากขึ้น
จากระดับเฝ้าระวังสูงกลายเป็นระดับพื้นที่ควบคุมแล้วนะฮะ
ยังไม่มีจังหวัดไหนนะฮะถูกทำให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ก็คือสีแดงกับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะ

แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นห้ามเดินทางข้ามจังหวัดยังไม่ห้ามนะคะ
ส่วนเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มสุราในร้านอาหาร
อันนี้ดื่มได้ถึงสามทุ่ม
ใช่ครับเรื่องของสถานศึกษาในที่ประชุม
ไม่ได้มีการสั่งปิดนะฮะไม่ได้มีการพิจารณานะครับ
ส่วนเรื่องของคนทำงานไม่ว่าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะฮะขอความร่วมมือใน
การเพิ่มวันทำงานที่บ้านหรือว่า work from home ต่อไปอีก สิบสี่ วัน เพราะก่อนหน้านี้ขอความร่วมมือมาบอกว่าถ้าหลังปีใหม่คือช่วงตั้งแต่วันที่ สาม ที่สี่เนี่ยขอให้หน่วยงานรัฐหรือว่าเอกชนเนี่ย
น่าจะถึงประมาณวันที่เกือบยี่สิบนะฮะ
แต่ทีนี้ถ้าเพิ่มต่อไปอีกสิบสี่วันก็เกือบสิ้นเดือน
ไปต้นเดือนหน้านู้นเลยด้วยนะครับ
ยังไม่มีการล็อกดาวน์นะ
อันนี้ข้อมูลเบื้องต้นจากที่ประชุมสบคนะฮะ
ไม่ล็อกดาวน์ไม่มีการให้งดเดินทางข้ามจังหวัดยัง

ส่วนรายละเอียดอื่นเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมรออีกสักครู่นึง
เพราะว่าตอนนี้เชื่อว่าการประชุมใกล้จะเสร็จแล้ว

ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในข่าวเที่ยงนี้เลยนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวที่ประชุมเขาก็จะมีการแถลงออกมาให้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าประชาชนกำลังจับตามองอยู่นะฮะ